กลับมาเบรกนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูนักร้องลูกทุ่งหน้ามนหนุ่มบ้านนาเบิ้ลปทุมราช
เขาขอมาโปรโมทซิงเกิ้ลก่อนที่จะไปเข้ากรมรับใช้ชาติค่ะ
งานนี้บอกเลยว่าไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะจ๊ะ
ควงสาวน้อยคนสวยมาด้วย
ซึ่งน้องธัญญาอาสยามเนี่ยมักจะมีข่าวกุ๊กกิ๊กคู่กัน
เพราะว่าเป็นนักร้องที่มักจะออกอัลบั้มแบบเพลงด้วยกันคู่กันบ่อยนั่นเองนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวปล่อยผลงานซิงเกิ้ลใหม่มีชื่อว่ากอดครั้งสุดท้าย
ไปเพียงไม่กี่วันค่ะตอนนี้ยอดวิวคนดูโอ้โหไต่ไปเกินล้านวิวเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยผลงานเพลงนี้ก็ยังได้นักร้องสาวร่วมค่ายน้องธัญญาอาสยามค่ะมาร่วมฟิเจอร์ริ่ง
เพิ่มความหวานให้กับเพลงนี้ไปอีกนะคะบอกเลยว่า เอ็ม วี ดูไปแล้วก็เคล้าน้ำตาไปด้วย
บอกเลยว่าตั้งแต่เข้าห้องอัดมาค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ต้องร้องเพลงพร้อมทั้งน้ำตา
เพราะว่าตัวเองประมาทในการร้องจนโดนพี่เบิ้ลตำหนิเลย
ซึ่งก็เป็นนักร้องหนุ่มคนนี้บอกว่าตั้งใจจะปล่อยเพลงนี้ออกมาเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนเพลง
ก่อนที่เขาจะเข้ากรมไปทำหน้าที่รับใช้ชาติกับกอดครั้งสุดท้ายค่ะ
แล้วเราน่าจะปีนถึงร้องเพลงมาเข้า
อัดมาไม่เคยร้องไห้ แล้วก็จะยากแค่ไหน

แต่เพลงนี้กับพี่เบิ้ลร้องไห้

ทำไมแบบมันเศร้าจังธัญญาร้องขึ้นมาแบบ
ขนลุกอะธัญญาร้องขึ้นมาน้ำตาไหลอะไรอย่างนี้
ซึ่งหารู้ไหมว่าตอนนั้นคือทั้งร้องแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย
ก่อนใครสิพาเจ้าหนี คนนึงจะกอดอีกคนนึงก็จะไปเอายังไงล่ะ
เศร้าเคล้าน้ำตาจริงนะเพลงนี้
ใช่คุณผู้ชมค่ะคือต้องบอกอย่างนี้นะว่าหนุ่มเบิ้ลปฐุมราชเนี่ยตอนนี้
ทำทุกอย่างสารฝันให้กับตัวเองทุกอย่างเลย
ว่าจะเป็นการเตรียมบรรพชาอุปสมบทให้กับคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็มีผลงานกับคุณธัญญา

ที่จะเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าไปรับใช้ชาติ

ส่วนงานบวชจะมีขึ้นในเดือนตุลาคมนี้นะคุณนะ